ดูภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดเลยและเพชรบูรณ์

แล้วก็เป็นพาดหัวการเมืองว่าให้ท้องถิ่นดูเลือกตั้ง
อย่าวุ่นวายเด็กขอกอดลุงตู่
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะครับ
ก็มีการพูดกับชาวบ้านถึงเรื่องของการเมืองและการเลือกตั้งด้วยนะครับ
เราดูบรรยากาศกันหน่อยเพราะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างคึกคัก
แล้วก็มีเด็กนักเรียนหญิงสองคนขอกอดให้กำลังใจกับลุงตู่ด้วยนะครับ
จุดแรกที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเลย
ก็คือที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เลยเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดถนนสี่เลน
ช่วงเลยเชียงคาน และก็มอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนให้แก่ประธานป่าชุมชน ห้า จังหวัด
จุดนี้มีประชาชนมาคอยต้อนรับจำนวนมาก
ซึ่งรวมถึงอดีตสสเพื่อไทยที่จังหวัดเลย
ก็คือนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุข
ซึ่งเป็นภรรยาของนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ว่าจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มสามมิตร
แล้วก็จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้แซวนางเปล่งมณีบนเวทีด้วยนะ
ว่าวันนี้จะอยู่พักไหนผมไม่รู้
แต่ขอให้มาช่วยทำงานให้ประเทศชาติกันก่อนนะครับ
แล้วก็ภายหลังนางเปล่งมณีก็ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะ
บอกว่ามาต้อนรับก็ต้องต้อนรับด้วยความระมัดระวังเหมือนกัน
ส่วนสามีเองนายปรีชาเร่งสมบูรณสุขไม่ได้มา
เกรงว่าจะถูกมองว่าจะอยู่พักนั้นพักนี้
ทั้งที่เราสองคนยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงสมัครสอสอในนามพักใดเลย
ส่วนนายปรีชาจะไปพักไหนขอให้นายปรีชาเป็นคนตอบเอง

และจากนั้นนายยกรัฐมนตรีลงมาจากเวทีพูดคุยกับชาวบ้าน
และได้รับมอบภาพวาดจากน้องนักเรียนโรงเรียนเลยพิทยาคม
ส่วนน้องนักเรียนหญิงสองคนก็ถือโอกาสนี้ขอกอดลุงตู่ด้วยนะครับ
รูปของลุงตู่ตอนหนุ่มๆค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ หมายเป็นนักเรียนเตรียมทหาร

ได้ พูดอะไรพูดเลย ขอให้ลุงตู่
สุขภาพแข็งแรง หนูเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ด้วยนะคะ จ้าขอบคุณลูก นี่นะฮะ

มอบภาพวาดแรงเงารูป
พลเอกประยุทธ์สมัยเป็นนักเรียนเตรียมทหาร

ท้องถิ่นดูแลเลือกตั้งเตือนอย่าวุ่นวาย
เพราะว่านายกรัฐมนตรีก็พูดว่าการ

ช่วยระวังอย่าให้เกิดความวุ่นวายอีก

ไม่อยากให้เลือกตั้งอีกไม่อยากใช้กำลัง
ไม่อยากใช้กฎหมายไม่อยากอะไร

นี่ก็กลายเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เดินทาง

เป็นการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ก็นายกไปเยี่ยมชมการจัดการ
ท่องเที่ยวชุมชนตามแนวทางประชารัฐ

เยี่ยมชมถนนคนเดินวิถีเชียงคาน

โดยตลอดสองข้างทางที่นายกรัฐมนตรีเดินทางผ่าน
ก็มีร้านค้าและการแสดงท้องถิ่น

นายกบอกว่าปลื้มใจสำหรับการต้อนรับ

ซึ่งส่วนตัวเห็นชุมชนรักกันแบบนี้

เพราะความรักความสามัคคีสร้างกันเองได้

ที่ที่จะมีการประชุมคอรมอกันนะครับ
เดินทางต่อไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โดยได้เยี่ยมชมการปลูกไม้มีค่าทางเศรษฐกิจ
สวนป่าเกษตรห้วยแสนคำอำเภอหลมศักดิ

และได้พูดคุยกับผู้แทนเครือข่ายชุมชนเขาค้อ
เพื่อสนทนาแนวทางการพัฒนาและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว

ก็จะมีการประชุมคอรมอสัญจร
จะพิจารณาแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งด้วยนะครับ